หมอวรงค์ค่ะ

แล้วก็ผมยังย้ำนะว่าการเลือกตั้งในรูปแบบนี้
ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีก็มีการทุจริตเกิดขึ้น
ผมยืนยันว่าไม่ว่ากี่ปีกี่ปีก็มีการทุจริตเกิดขึ้น
เพราะแต่ละพรรคการเมืองต้องไม่ปฏิเสธว่าทุกท่าน

รับเงินจากทุนใหญ่ที่สนับสนุนมา

เมื่อใช้จ่ายแล้วสุดท้ายก็ไปเอื้อประโยชน์ให้คุณใหญ่

คุณหมอเวลาเราพูดถึงทุนใหญ่เนี่ย

ทุนใหญ่ที่สนับสนุนพรรคการเมือง

มันให้ทุจริตกันกับมันส่วนใหญ่อยู่ในธุรกิจไหนคะ?
หลากหลายถ้าอย่างน้อยพลังงานเห็นชัดเจน

ผมถึงต่อสู้กับพวกเหล่านี้ครับเพราะพวกนี้ขี้โกง
หลากกระจุบตัวอยู่ในธุรกิจไหนคะ

เพราะมันนำไปสู่การทุจริต
และ ประเด็นที่ผมต้องการ จะ สื่อสารก็ ไม่ให้

ผมยืนยันว่าการที่จะเข้ามาปราบปรามการทุจริต
มีสายเลือดที่ต้องการปราบทุจริตจริงๆฮะ

เหตุผลเราดูผู้นำเวียดนามเปลี่ยน

ค่ะ ค่ะ จีนเห็นชัดเจน สิงคโปร์เห็นชัดเจนนั้นถ้าตราบใดเราเซตระบบดีอย่างก็แล้วแต่เพื่อความ โปร่งใสดีอย่างก็แล้วแต่ได้คนขี้โกงเข้ามามันไม่ทำแล้ว สุดท้ายก็นำไปสู่การทุจริตผมถึงบอกว่าต้องเลือกคนอืม อืม
ดีๆนะอย่างพวกพรรคไทยภักดีของจริงฮะ
ผมแบ่งมาตรการในการปราบโกงเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งโครงการใหญ่พวกเรานักการเมืองรู้ดี
ส่วนสองความเดือดร้อนของประชาชน อ่า

ที่รัฐมนตรีดูแลกันอยู่หลาย ๆ กระทรวงเนี่ย

มันจึงเป็นที่มาที่ไทยภักดีประกาศ
ยกเลิกการใช้แบงค์พันฮะ อืม

เพราะจะจำกัดปัญหาการทุจริต

เพราะเราเชื่อว่าถ้าจัดการนี้นี้ได้นะ
จะทำให้อย่างน้อยมันยากขึ้น

แก้ให้ประชาชนเป็นผู้เสียหาย

เพราะรู้ว่าประชาชนยอมจ่ายได้

ประชาชนสามารถไปฟ้องร้องดำเนินคดีได้ อ่า

ผมเชื่อว่ามันจะถูกบันทึกและขอดไว้หมด
และประชาชนอย่างเราไม่ได้เดือดร้อนอะไร

โดยเฉพาะข้าราชการระดับสูง สังเกตดู อืม

ลูกน้องในกระทรวง

คุณห้ามไปเป็นตำแหน่งที่มีเงินเดือน

งั้นมาตรการสี่ห้าอย่างที่เราพูดมาเนี่ย
อย่างน้อยเราเชื่อว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถจัดการเรื่องการทุจริตได้ครับ อ่า